คุณผู้ชมคะมาว่ากันในเรื่องของการสักคิ้วกันหน่อยค่ะได้รับความนิยมนะคะ
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงผู้ชายเขาก็ศักดิ์กันนะพี่อุ๋ยเดี๋ยวนี้
แต่ศักดิ์ผิดชีวิตพังเลยนะคะ
แล้วพี่อุ๋ยดูสิดูน้องผู้หญิงคนนี้สิ
แล้วมันขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งกลายเป็นว่าเธอมีสี่คิ้ว

ศักดิ์แล้วแล้วพอศักดิ์แล้วมันแก้ยากมากค่ะ

แก้คือต้องลบรอยสักเดิมกว่าจะลบออกจนเกลี้ยง
แล้วก็ต้องไปทำใหม่คือโอ้โหค่าใช้จ่ายก็เยอะค่ะ

คือสักคิ้วปกติถ้าเกิดคิ้วเราไม่สวยเนี่ย

คือเขาจะไม่ศักดิ์เกินขึ้นไปแบบนี้ค่ะ
ก็คือศักดิ์ที่เดิมนั่นแหละให้มันสวยขึ้น

คือเรื่องนี้เจ้าของร้านศักดิ์ที่ชื่อว่า
หม่อมสักคิ้วบ้านฉางที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ขออนุญาตน้องผู้หญิงท่านนี้แล้วนะคะ
บอกขอแชร์หน่อยเพื่อเป็นอุทาหรณ์
เพื่อที่จะฝากถึงร้านอื่น
ถ้าทำไม่เป็นถ้าศักดิ์ไม่เป็น
อย่าทำ อย่าฝืนค่ะ

คือทางร้านช่างหม่อมสักคิ้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะแก้ให้ฟรี
เพราะเข้าใจหัวอกคนอยากสวยทำผิดแล้วมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา
ทำแบบนี้เนี่ยมันฆ่าเขาทั้งเป็นเลยนะคะ น้องส่งรูปมาทางร้านช่างหม่อมสักคิ้วบ้านฉางบอกว่าน้ำตาซึมเลยอะ ถ้าจะแก้คือเป็นหมื่นนะคะ แต่ทางร้านบอกว่าไม่คิดเงินเออ ครับ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับน้องคนนี้ค่ะ
นางสาวนิพาพรอายุยี่สิบ
น้องบอกว่าสามปีก่อนไปสักคิ้วที่ร้านแห่งหนึ่ง
ที่ตลาดโป่งน้ำร้อนที่จังหวัดจันทบุรี
น้องก็อยากสวยแต่ศักดิ์ออกมากลายเป็นสาวสี่คิ้ว
อายมากนะคะใช้ชีวิตลำบากมาก
ก็ต้องทำใจยอมรับเพราะทำไปแล้ว
ตอนนั้นก็ไปต่อว่าช่าง
ร้านที่เคยไปศักดิ์ตอนนั้นเปลี่ยนแล้วด้วยกลายเป็นร้านเสริมสวย
จะไปแก้ก็ไม่ได้แล้วอะค่ะพี่อุ๋ย

ใช่ค่ะ ช่วงสามปีเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่ไปศักดิ์มาใช่ไหมคะก็พยายามจะแก้
แก้ครั้งแรก สามพันนะคุณผู้ชม
ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งหนึ่งก็เกือบสอง

แต่มันก็จางลงแล้วเนี่ยตอนนี้มันจางลงแล้วนะคะ

ย้ายมาอยู่ระยองไปเจอร้านช่างหม่อมที่บ้านฉาง
เขาสงสารเลยบอกจะแก้ให้ฟรีค่ะ
เริ่มต้นจากการที่หนูจะไปเที่ยวแล้วหนูก็อยากอยากสวยก็คือไปเจอพี่ที่รู้จักอะค่ะก็เลยไปสักกับเขา คือพอสักเสร็จเขาก็วัดนู่นวัดนี่ก็คือ พอเสร็จแล้วเขาก็ส่งกระจกดูก็คือแบบตกใจอะค่ะตอนที่เขาทำหนูนะมันก็รู้สึกแบบ หนูก็อายนะคือมันก็ใช้ชีวิตลำบากอะสี่คิ้วอะแต่ว่า มันก็ต้องทำใจยอมรับอะมันทำไปแล้วอะค่ะ
หนูก็ต้องหาที่แก้ต่อไปแต่ว่าหนูก็ไม่ได้แบบ
ไปด่าเขาไปว่าเขาหรือไปตอกอะไรเขา
ก็คือต่างคนก็ต่างอยู่อะค่ะ อืมก็คือแบบ
จากนั้นก็คือเราก็ไม่ได้รู้จักหรือว่าทักทายกันอีกค่ะ
ก็คือหาช่างแก้ใหม่ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยพาน้องนิพาพรไปเจอกับช่างหม่อมที่อำเภอบ้านฉางนะคะ ครับ

แต่ก็ไม่ต้องรอถึงวันพุธไปเจอกันเลยก็แล้วกัน วันนี้ไปเลย
หม่อมบอกว่าตอนที่น้องผู้หญิงคนนี้ส่งรูปมาให้ดูตกใจและสงสารมาก
สิ่งแรกที่ต้องแก้ก่อนก็คือต้องถอนสีเดิมออกมา
ปรับส่วนเกินแล้วก็ค่อยสักโครงคิ้วใหม่ต้องใช้เวลาสามเดือน สาม
ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แต่ทางร้านบอกว่าเดี๋ยวทำให้ฟรีเดี๋ยวช่วย
จะแก้ให้จนแบบจนสวยเลยนะคะ
ร้านช่างหม่อมอยากจะโปรโมทร้านหรือเปล่า
แต่มิวก็มองว่าการโปรโมทร้านมันมีหลายแบบนะพี่อุ๋ย
อื่นมันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะครับ
หม่อมบอกว่าเอาจริงก็เพิ่งรู้จักกับน้อง
เราจะใช้ตัวน้ำยาดึงสีดึงสีออก
พอดึงสีออกมันได้ได้สักมันจางลงเยอะอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถึง
จะนัดมา ทำโครงใหม่ อืมเราจะไม่แก้ไปแบบว่าทำโครงไปด้วยแล้ว
ก็ดึงสีออกมาพร้อมกันเดี๋ยวมันพอมันเป็นแผลแล้วมันลง
มาตีกันมันจะไม่ work อืมนี่ค่ะก็ขอบคุณทางร้านช่างหม่อมที่ ครับ
ช่วยน้องนะคะคือการสักคิ้วมันไม่ใช่แค่ความสวยเนอะบางที
ผู้หญิงแบบก่อนออกจากบ้านไม่ต้องเขียนคิ้วไม่ต้องอะไรตื่น
มาปุ๊บก็ทำอะไรได้เลยมันรวดเร็วดีไง แต่นี่เขาเขาเล่นไปอยู่
เหนือคิ้วจริงอะใช่ไหมมันไม่ได้ว่าทำให้มันแบบโอ้โหของของเดิมมันดี
ขึ้นโชคดียังแก้ทันนะฮะ